เมื่อช่วง สิบโมงเช้าที่ผ่านมาค่ะมีเสียงปืนใหญ่ดังขึ้นอย่างต่อเนื่องสามนัดนะคะในพื้นที่หมู่บ้านเองจิเมียนฝั่งประเทศเมียนมาค่ะห่างจากหมู่บ้านแม่กุหลวงอำเภอแม่สอดฝั่งไทย
ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่โดยรอบหลบหนีไปยังพื้นที่ปลอดภัยบางส่วนก็ออกมาดูตามเสียงของแรงระเบิด
ชาวบ้านแม่กุหลวงรายหนึ่งนะคะให้ข้อมูลว่า
เห็นแรงระเบิดพุ่งเข้าใส่บ้านหลังหนึ่งที่อยู่ฝั่งเมียนมา
ตอนแรกคาดว่าสงครามใกล้จะสงบแล้ว
เนื่องจากเมื่อคืนไม่ได้ยินเสียงปืนหรือเสียงระเบิดดังขึ้นเลยอะค่ะ

ประมาณตีสี่ครึ่งคืนเมื่อวานยิง
วันนี้ก็มีการเคลื่อนย้ายผู้ที่หนีภัยความไม่สงบ
ให้มาอาศัยอยู่ในที่ปลอดภัยชั่วคราวนะคะ
ก็คือจุดแรกรับวัดดอยธาตุอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
การเคลื่อนย้ายอะค่ะก็มีผู้หนีภัยหลายร้อยคน มีความประสงค์ขอกลับบ้านที่เมียนมา
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำนวยความสะดวกจัดกำลังเจ้าหน้าที่เตรียมที่จะมีรถขนส่งไปส่งที่ท่าเรือ
เพื่อผลักดันผู้หนีภัยนั่งเรือกลับไปก็คือข้ามฝั่งไปที่เมียนมาตามความประสงค์นะคะ
แต่ระหว่างการส่งผู้หนีภัยคุณผู้ชมมันก็น่าตกใจเพราะว่าเสียงปืนมันดังตลอดเลย
ทำให้การผลักดันผู้หนีภัยมันต้องยุติลงชั่วคราว
มีข้อความบอกว่าที่บ้านแม่กุใหม่ท่าสุงอำเภอแม่สอดมีเสียงปืนดังสนั่นเลย
แล้วมันรัวมากยังกับสายฝนอยู่บ้านไม่ได้กลัวอันตราย
ผู้ชายคนนี้อายุสิบแปดเป็นเจ้าของโพสต์นะคะ
บอกว่านี่ไงไปดูกระสุนสิที่มันตกอยู่ที่สวนของเขาอะ
คือที่อยู่ของเขาห่างจากฝั่งเมียนมาประมาณสองกิโลนะคะ
ก็คือกระสุนที่เจอมันคือการยิงต่อสู้กันช่วงตีสี่วันนี้

ชาวบ้านกับผู้ชายคนนี้บอกว่าก็ต้องหลบกัน

พอเสียงปืนเงียบสำรวจความเสียหายโอ้โห
กระสุนยี่สิบกว่านัดนะคะ ลูกน้องมันนอนฟังเสียงตั้งแต่ตีสี่แล้วครับ มันฟังเสียงตก มันก็มาไล่หามันก็เจอรูนะครับฝังลูก ตะวานะครับ ค่ะ วันไหนพี่ เจอ หลายลูกครับกระสุน
ด้านนายเสริมศักดิ์ผู้ใหญ่บ้านหมื่นรือชัย
บอกว่าเพื่อป้องกันเหตุไม่คาดคิด
ผู้ใหญ่บ้านตัดสินใจปรับปรุงซ่อมแซมหลุมหลบภัยของหมู่บ้าน
จริงแล้วสร้างเอาไว้เป็นสิบกว่าปีแล้วนะคะ
ก็จะปรับปรุงใหม่ให้เด็กให้ผู้หญิงให้คนชราหลบ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่ทหารมาช่วยปรับปรุงหลุมหลบภัย
ให้กับชาวบ้านเจ็ดสิบหลุมค่ะ
ปกติตอนนี้ก็มีประมาณเจ็ดสิบกว่าหลุม
ที่ชาวบ้านเริ่มทำกันแล้วก็ตื่นตัวขึ้นเยอะแล้วครับ

เรายังไม่มั่นใจสถานการณ์เพราะว่าทางฝั่งแม่อูเกนยัง
ฝั่งนู้นทางข้างล่างก็ยังมีเสียงปืนหรือการประทะกันอยู่อย่างนี้
กลัวมันจะลามมาทางโซนเราอีกไหมเรายังไม่มั่นใจครับ
หลังสิ้นเสียงกระสุนปืนและระเบิดสงบลงอะนะคะ
ก็คาดการณ์ว่าการยิงปะทะมันอาจจะเริ่มห่างจากแนวชายแดนไปไกลหลายกิโล
แล้วก็อาจจะเริ่มเบาบางลงอันนี้เจ้าหน้าที่คาดการณ์นะคะ
ส่งผลให้ผู้ที่อพยพหนีภัยห้าร้อยหนึ่งคน
จากยอด สี่พันห้าร้อย คนบอกว่าขอกลับ ขอกลับเมียนมา
ฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอดก็ช่วยนะคะสำหรับผู้ที่อยากจะกลับอะค่ะ
ก็นำขึ้นรถไปที่ริมแม่น้ำเมยไปในพื้นที่ที่ปลอดภัยนะคะ
ก็ส่งห้าร้อยหนึ่งคนที่มีความประสงค์จะกลับเดินทางกลับบ้านค่ะ